ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คือตำรวจไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด

วิ่งเข้าไปในร้านขาย
ซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วไปจับเจ้าของร้านเป็นตัวประกันนะคะ
เข้าไปตำรวจก็ต้องไป ปิดล้อม นะคะเพื่อเจรจากับผู้ต้องหารายนี้ หนัก เข้ากับ
ชื่อว่านายประสิทธิ์เทพทองอายุสี่สิบห้าปีหรือว่าฉายาเบียลายค่ะ
นายประสิทธิ์เนี่ยใช้อาวุธปืนจี้จับเจ้าของร้านเป็นตัวประกัน
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าป้านางหรือชื่อจริงก็คือสุธาสินีทุมมากรนะคะ
คุณป้านางเนี่ยอายุหกสิบปีแล้วค่ะนี่ชาวบ้านไปมุงดูแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ตำรวจออกไปตรวจพื้นที่ตอนเย็นเมื่อวาน

นายประสิทธิ์มีประวัติเคยค้ายาเสพติดในพื้นที่
แล้วก็กำลังจะซื้อของเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำ
ไปเจอผู้ต้องหาก็ต้องแสดงตัวถูกไหมฮะแสดงตัวขอตรวจค้น
นายประสิทธิ์ไม่ยอมให้ตำรวจตรวจค้นค่ะ
ชักปืนออกมาแล้วก็วิ่งไปจับป้านางเป็นตัวประกัน
ทีนี้ตำรวจต้องใช้เวลาในการเจรจากว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมงก็แล้วสองชั่วโมงก็แล้วสามชั่วโมงก็แล้วสี่ชั่วโมงก็แล้ว
ไม่เป็นผลค่ะจนถึงสักประมาณช่วงสองทุ่มครึ่ง
เอาล่ะตำรวจเจรจาไม่เป็นผลลองหน่อยไหม
ผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านก็เลยไปคุยกับคุณวรวุฒิทรงยศ
เป็นนายกเทศมนตรีตะมนต์ศรีสุนทรแล้วก็นายเฉลิมพลเกิดทรัพย์
เป็นกำนันตมนต์ศรีสุนทรเข้าไปเจรจาที่สุดแล้ว
ดีขึ้นค่ะประสิทธิ์ยอมวางปืน
แล้วก็ปล่อยตัวประกันเพราะฉะนั้นแล้วตัวประกันปลอดภัยนะคะ
หลังจากที่ป้านางแกปลอดภัยแล้ว
แล้วก็เพิ่งรอดมาได้จากการเป็นตัวประกันเนี่ย
เราก็ไปปลอบใจป้านางนะแล้วก็เล่า

ป้าบอกว่านายประสิทธิ์เนี่ยตอนที่เข้ามาล็อกตัว
แล้วก็ใช้ปืนจี้เนี่ยตอนนั้นป้านางรู้สึกตกใจเหมือน
จะเป็นลมล้มพับแต่ต้องแกล้งทำใจดีสู้เสือ
เอาล่ะเราต้องรอดเราต้องปลอดภัย
พระจะต้องคุ้มครองเราฟังเสียงป้านางเล่า